ทหารขับรถกระบะแล้วก็เร่งเครื่องให้พ้นไฟแดง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปถามเขาตอนเร่งเครื่องให้พ้นไฟแดง

เขาบอกตอนนั้นก็ไฟเขียวตอนนั้นก็ไฟแดง
ไฟเขียว เขาพูดแบบนี้ ยังไงกันแน่เนี่ย
ปรากฏคุณหมุนคว้างนะฮะไปชนกับรถที่เขาจอด
รอติดสัญญาณไฟแดงอยู่ตรงนั้นเสียหายหลายคันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะตรงแยกไฟแดงตรงนี้นะฮะ
ซึ่งโอ้โหรถคับข้างเลยแต่ว่าคันนี้คุณ

แล้วเขาก็ฝ่าไฟมาด้วยนะครับ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพอุบัติเหตุได้นะครับ
เพราะกระบะคันหนึ่งเร่งเครื่องในการข้ามแยก

มันเขียวมันแดงมันยังไงกันแน่

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์กาม
สามแยกไฟแดงคลองใหญ่ที่ตำบลวังกระแจ

เพราะดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่
รถก็เสียหายเกาะกลางก็เสียหาย

รถคันอื่นก็เสียหายเช่นเดียวกันนะครับ
ตำรวจสพเมืองตราดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คนขับรถคันนี้คือทหารยศพันธาเอก

สภาพก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
ใกล้กันพบกระบะป้ายทะเบียนกรุงเทพ

ผู้ขับขี่เมื่อกี้คนใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ

ทีนี้ฮะตำรวจก็ต้องมาสอบปากคำ

ถามเขาว่าเห็นสัญญาณไฟของเขาเป็นอะไร
เขาก็ตอบแดงเขียวเหลืองนี่แหละครับ

ทหารยศพันธาเอกไม่ตอบฮะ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

ก็เลยเบรกไม่ทัน
ก็เลยมาเจอรถพี่เขาที่จอดติดไฟแดงอยู่
มันก็เลยหนีไม่ทัน
ช่วงจังหวะที่ถนนมันลื่นด้วย
ไปไหนมาพี่ไปไหนมา
ผมกำลังจะกลับมาบ้านกลับมาตาก
ได้ดื่มเหล้ามาไหมมีไหม
จะให้พูดตรงตรงหรือเปล่า

ตอนที่สอบปากคำในจุดเกิดเหตุนะฮะ

ปี๊ด เสียงสัญญาณขึ้นแสดงว่ามันแดงมันเกิน
สองร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ตำรวจพูดใส่เขาเลยพี่พี่สองร้อยแปดสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ
กินมากี่ขวดกินมากี่กระป๋องครับเนี่ย
ข้อหาก็เลยต้องแจ้งฮะเมาแล้วขับครับ
ส่วนอีกข้อหาหนึ่งคือทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหาย
เพราะว่ามีเสาสัญญาณไฟจราจรเสียหายนะครับ

มีเจ้าหน้าที่มาดำเนินการในการซ่อมแซมเสาสัญญาณไฟจราจร

เมื่อกี้แหละฮะวงจรปิดของร้านรวงแถวนี้นะครับ